กิ้งเร่เข้ามาจ้าเร่เข้ามาจ้า
แม่ค้าออนไลน์เนี่ยเปิดแผงด้านหน้าแล้วจ้ะ ขายอะไร

พี่ดาวมายุรีคุณผู้ชมค่ะนะคะนี่ประกาศขายชุดนะคะ
และที่สำคัญจะวางไมค์จริงหรือเปล่า

เรือนขวัญเนี่ยไปบุกบ้านมาให้แล้ว

แม่ค้าออนไลน์มาแล้วจ้า
วันนี้มีชุดแดนเซอร์แบบแพรวพราววิบวับ

ลูกค้าค่ะ ตายแล้วทำอะไรคะคุณน้อง

มีเมียแล้วไม่เอาอะ

สวัสดีค่ะ อุ้ยอะไรเนี่ย จะมาเป็น

ได้ข่าวว่าคุณจะขายชุดแดนเซอร์ของคุณไม่ใช่เหรอคะ?
แดนเซอร์แล้วก็ทั้งชุดของมายุรีเอง

เขาหาว่าฉันชอบเด็ก

ไม่มีเช็คข่าวก่อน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

ถามว่ายังเป็นนักร้องไหมก็ยังอยากเป็นอยู่ก็ยังเป็นอยู่
คือนักร้องก็เป็นอยู่ก็ไม่ได้ขัดถ้าใครจ้างงาน

แต่ว่าตอนนี้ไลฟ์ขายชุดเนี่ยก็ยังทำไม่เป็น
ทำไม่เป็นและอีกอย่างก็เสียดายด้วย
จะบอกผ่านรายการต่างๆไปแต่
พี่ดาวเชื่ออย่างนี้ถ้าใครบุญสัมพันธ์ก็ได้มาเข้ามาเจอเข้ามาดูชุดของเรา

วันนี้พี่ดาวมาวันนี้เดี๋ยวขวัญจะสอน

เดี๋ยวขวัญจะให้พี่ดาวมายุรีเนี่ยซ้อมขายของไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนชุดอีกนิดนึง
ลูกค้าเนี่ยไลน์กันเข้ามาเยอะเลย อยากจะได้สินค้าแป๊บหนึ่งนะคะคุณลูกค้าค่ะ
มาแล้ว จ้าชุดที่สาม ว้าวชมพู พิง ว้า ว ว้าว

รู้ไหมว่าคุณน้องเป็นคนเปิดเสียงให้ชุดนี้เลยนะให้เสื้อตัวนี้เลย

ขอบคุณเธอที่มารักกันไม่ไว้หวั่นในคำนินทา

เมื่อกี้สอนไปแล้วเอาวิชามาใช้หน่อยนิดนึง
แม่อยากจะขายยังไงแม่ขายเลยค่ะ
โอ้ชุดนี้เป็นชุดสีอะไรคะคุณดาวมยุรี
ชุดนี้เป็นชุดสีชมพูนะคะ
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่ายังไม่ขายนะคะชุดนี้ ขอ

ใหญ่ ค่ะ ดูอยู่แล้วอยาก จะได้ต้องทำยังไงบ้างคะแม่
ก็ติดต่อมาทางเฟซบุ๊คข้อความ inbox มาก็ได้
หรือในหน้าไอจีก็มีหมายเลขโทรศัพท์

ทั้งลดทั้งให้ทั้งแจกทั้งแถมไม่ราคาไม่แพง

วันนี้ขอขอบคุณพี่ดาวมายุรีมากเลยค่ะ

ขอบคุณเธอที่มารักกันไม่ไว้วันในคำนินทา
ขอบคุณเธอที่ช่วยชีวิตไม่ยึดติด
ที่ผ่านมาอยากบอกเธอว่ารักมากมาย